มาถึงเรื่องใหญ่ของสังคมไทยค่ะ
พี่ใช้คำว่าอะไรนะคะ วาระแห่งชาติ อะไรฮะวาระแห่งชาติ
มหากราบหมูแพงแรงข้ามปี
แล้วแรงข้ามปีไม่ว่าจะแซงค่าแรงขั้นต่ำไปด้วยสิ

ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะหมูกิโลละเท่าไหร่นะ กว่าละ
อีกนิดเดียวจะเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำแล้ว

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นก่อนเลยนะครับ

ตลาดสดเทศบาลหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นขอนแก่นนะคะ
พบว่าราคาหมูสดทุกแผงมีการปรับขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นสันคอหมูหมูสามชั้น
บางอย่างราคาปรับสูงถึงกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท
หมูเนื้อแดงซี่โครงราคากิโลกรัมละสองร้อยบาท

อ่าไม่ค่อยได้ไปตลาดสักเท่าไหร่
เกิดมาไม่เคยเจอคนไทยข้อนประเทศบอกแบบนี้นะคะ

ส่วนราคาหมูหน้าฟาร์มปรับราคาสูงขึ้น
จากเดิมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทปรับเป็น ร้อยกับหกบาท
ใช้คำว่าสูงสุดเป็นประวัติการ
แม่ค้าขายหมูบอกว่าราคามันปรับขึ้นเร็ว
ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าปริมาณหมูในประเทศมันถูกส่งออกไป

ต้นทุนเนี่ยคือราคาสัตว์เนี่ยราคาที่เอาไปเลี้ยงหมูเนี่ยนะคะ
ราคาเขาเรียกอะไรราคาอาหารหมูอะมันแพงต้นทุนมันมาแพงเออนั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าจะให้แบกรับต้นทุนแบบนี้ต่อไปมันไม่ไหว
เขาก็เลยต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นนะคะ
บางรายแบกรับต้นทุนไม่ไหว
หยุดขายไปแล้วจ้ะหยุดขายไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ทีนี้เราไปสำรวจร้านร้านหนึ่งสังเถาขอนแก่นนะคะ
ออกมาประกาศ ปรับราคาข้าวขาหมูขึ้นจากเดิมนี่
ร้านนี้ค่ะราคาเริ่มต้นเนี่ยก็คือเมื่อก่อนกำเงินสี่สิบบาทข้าวขาหมูได้หนึ่งจาน

ต้องพกเงินไปต่ำห้าสิบบาทถึงจะได้กินข้าวขาหมูหนึ่งจาน
เพราะว่าปรับราคาเพิ่มมาจานละสิบบาท
สอดคล้องกับราคาหมูสดในปัจจุบันนะคะ
คุณเนธนภาเจริญผลอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของร้านบอกว่า
ก็ต้องปรับแล้วแหละมันแบกรับต้นทุนมาไม่ไหว
เพราะว่าราคาหมูเนี่ยเขาแบกรับมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ
ต้นทุนมันสูงทุกอย่างเลยกำไรก็ลดน้อยลงนะคะ
ทุกอย่างแพงไปหมดเลยทุกอย่างแพงไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นผักต้นทุนวัตถุดิบ
ซอสก็แพงน้ำมันก็แพง
บอกว่าน้ำมันนี่แพงมากเลยนะเพราะฉะนั้น
อยากให้รัฐบาลมาช่วยดูแลหนึ่งราคาหมู
ราคาสินค้าบริโภคต่างคือพูดง่าย
ดูแลทุกอย่างเลยเพราะตอนนี้ทุกอย่างแพงไปหมดเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดพังงาส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะร้านหมูปิ้งเจ้าดัง
เมื่อก่อนขายไม้ละหกบาท ตอนนี้เจ็ดบาท ตอนนี้เท่าไหร่
ขอปรับขึ้นไม้ละหนึ่งบาทไม่ไหวเหมือนกัน
กรับไม่ไหวนะคะคุณอุไรชูนุ่น
เจ้าของร้านบอกว่าขายมาห้าปีแล้วนะคะ
ตอนเริ่มแรกเดิมทีเดียวนะขายไม้ละห้าบาท
ในช่วงที่หมูกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ต่อมาค่ะพอหมูมันปรับราคาขึ้น
เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็เลยตัดสินใจ
ขึ้นราคาจาก ห้า บาทเป็น หก บาท
ตอนนี้หมูราคากิโลกรัมละสองร้อยกว่าบาทแล้ว
ไม่ไหวนะคะจากหกบาทก็ปรับเป็นเจ็ดบาท
เพราะไม่ใช่งั้นแล้วไม่รู้จะขายไปทำ
ขายไปก็เข้าเนื้อเหนื่อยฟรีนะคะ
ต้องขึ้นพอได้มีกำลีกำไรมาบ้างนะคะ

กินข้าวเหนียวห้าห่อแล้วอะหมูไม้เดียว